มาดูภัยสังคมคุณผู้ชมฮะ คิดอย่างนี้จริงเหรอ อะไร
ผู้หญิงคนนี้ไปวิ่งไปวิ่งในสวนสาธารณะอะไรแบบนี้คุณผู้ชม
ก็มีคนขี่เรียกว่าปั่นจักรยานมาดีกว่าปั่นจักรยานวนไปรอบนึง แล้วก็ผ่านไป
วนมารอบอีกรอบนึงเ ฮ้ยมองต่ำว่ะ มองแบบค่ะ อ้าว
มองหน้าอกอะคุณผู้ชมฮะ มอง มองอย่างนี้เลย จอดมองอย่างนี้เลยเหรอ
โอ้โห แล้วพอถามพี่พี่มองอะไรคะ มองนมไง ยอมรับด้วยนะ มองนมไงผิดตรงไหน โอ้โห
โอ้โหคุณผู้ชมผู้เสียหายคือนางสาวละลินอนันตกุลอายุสามสิบสองปี
ครับเล่าให้ฟังว่าเธอเนี่ยมาวิ่งออกกำลังกายที่บึงแก่นนคร แล้วแถวนั้นน่ะคนก็มาวิ่งเยอะอยู่แล้ว
โอ้โหวิวสวย เออร่มลื่นเชียว แล้ววันเกิดเหตุคือเย็นวันอังคารที่แล้วครับ
เมษายนเธอก็วิ่งอยู่คนเดียว ชายคนเมื่อสักครู่ที่เราคาดตาดำไว้อะ ค่ะ
ปั่นจักรยานมาด้านหลังแล้วหันมามองหน้าอกเธอ แบบจงใจด้วยนะ เออแบบจงใจตั้งใจมองเลยล่ะ อืม อืม
ปั่นปั่นปั่นจักรยานนะวนมาสามรอบเธอพยายามไม่สนใจแล้วจนรอบสี่ก็ยังหันมาจ้องหน้าอกเธออีก
พอถามพี่มองอะไร มอง นมไง มองนม ไงทำไมเหรอ ผิดกฎหมายเหรอ เธอก็ ตอบไปว่าไม่ผิด กฎหมายพี่ ว่าเขามองที่หน้าอก เรา ทั้งทั้ง ทั้งสามรอบ เลยอ่าคือรอบพอ โอ้
แต่ไม่ควรมาคุกคามด้วยสายตาและคำพูดแบบนี้ ชายคนนั้นยังไม่หยุดว่ะพี่เบิร์ดพี่น้ำแข็ง ครับ
ตอบ กลับมาว่า เพิ่ง รู้ นะว่าผิดกฎหมายข้อ นี้ด้วย ตอนนั้นเธอกลัว แล้วไม่รู้จะทำ ยังไงก็ เลยหยิบมือถือมาถ่าย ไว้ครับ ทนไม่ไหวแจมก็เลยถาม ว่าพี่ มองอะไรคะมองอะไรอะไรอย่างเงี้ยเขาเลยว่า มองนมทำไมหรอ ผิดกฎหมายหรอ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วก็เอามา โพสต์ เตือนให้คนระวัง ผู้ชาย คนนั้นแหมมีท้าทายด้วยนะ ให้ให้ถ่ายแล้วนำไปลงได้อยากดังเหมือนกัน ใช่ หนู แบบพอพอเขาพูด อย่างนั้นเสร็จหนูก็เลยบอกว่า อืมค่ะ ว่า ว่า
อ๋อเหรอ นี่ไง ได้เออ อืม อ่านี่โอ เคพี่ดัง แล้วครับพี่ ดังแล้วครับผม อ่า ครับเออ ท้าเธอด้วยท้าเธอเออได้ดังแล้วล่ะ ได้ดังแล้วล่ะ แล้วก็ยังถามอีกว่าเป็นไงหล่อไหมครับเออเธอบอกน่ากลัวแล้วก็วิ่งหนีไปตั้งสติเลยเธอบอกเธอสั่นไปหมดเลยครับไปฟังคุณละลินหน่อยฮะ เออ
พี่หันหน้ามาหน่อยค่ะหนูขอถ่ายแบบเห็นหน้าชัดๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ยคนอื่นเขาจะได้รู้อะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยถ่ายเลยครับอยากดังเหมือนกันถ่ายเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วหนูก็เลยเดินไปใกล้ๆแล้วหนูก็ถ่ายถ่ายหน้าเขาให้เห็นและทีนี้เขาเลยเป็นไงครับหล่อไหมครับอะไรอย่างเงี้ยหนูก็เลยว่าไม่ค่ะน่ากลัวหนูก็เลยอย่างเงี้ยแล้วหนูก็เลยวิ่งหนีเลยวิ่งหนีอ๋อแล้วก็ วิ่งกลับเลย ไม่ได้ถ่ายคลิปค่ะพี่ตอนนั้นหนูสติแตกเหมือนกันหนูก็ทำอะไรไม่ถูกเหมือนกัน ไม่ได้ถ่ายคลิปไม่ได้ถ่ายอะไรไว้ เข้าใจ
เข้าใจความรู้สึกเลยอะ คือพอมันอยู่คนเดียวด้วยแล้วมันเจอแบบนี้อะ
คือแค่มองไม่เท่าไหร่แต่ไม่รู้ว่าเขาจะมาทำอะไรมากกว่า นั้นหรือเปล่าไงคุณ ผู้ชมฮะ หลังเกิดเหตุเนี่ยเธอก็ไปแจ้งความที่สภ.อื้อ ฮือ เออเมืองขอนแก่นครับ
แต่ตำรวจบอกว่าก็ดำเนินคดีไม่ได้นะ ทำได้แค่ลงบันทึกประจำวันเอาไว้เพราะว่ามันไม่ได้มีเหตุอะไรเกิดไง มันมันแค่มองผ่านมา อ้าว อืม อืม
ทำให้ตอนนี้ครับคุณละลินบอก กลัวแล้วหวาดภาวะหลอนไปหมดกลายเป็นคนวิตกจริตไปเลย
อันนี้มันเข้าข่ายคุกคามนะ

จะต้องให้มันมาทำอะไรก่อนอย่างนี้หรอ?

พี่ตำรวจอย่างน้อยก็แวะมาหน่อย

ไม่แล้วดูคือเขาท้าทายมากเลยไง
ไม่คำพูดอะไรของเขามันก็เข้าข่ายหมดแล้ว
คุกคามทางเพศอะ นะครับโอ้ยกฎหมายหลายฉบับจังวะ ครับ